ที่เราก็ติดตามข่าวนี้กันมาตอนแรกหลายคนก็ตกใจนะคะว่า
โอ้โหมีผู้ต้องสงสัยสามสิบคนเลยเหรอ
แต่พอตรวจไปแล้วก็อย่างที่รายงานไป
ตรงกับผู้ต้องสงสัยเพียงแค่คนเดียวแล้วก็ยอมรับด้วยนะคะ
ซึ่งทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองค่ะ
ก็จะสั่งคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพช่วงบ่ายวันนี้
ไปติดตามบรรยากาศกันนะคะกับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ค่ะก็รายงานทางโทรศัพท์มาจากจังหวัดฉะเชิงเทราเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะขณะนี้นะคะดิฉันก็ได้อยู่ ที่สถานีตำรวจภูธรบ้างโพ
เพื่อที่จะ ติดตามความคืบหน้าในคดีเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดจากการพูดคุยของทางด้านพลตำรวจตรีธีรพลจินดาหลวง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเซา
ก็ได้ให้ข้อมูลกับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่าในคดีที่เด็กหญิงวัยสิบสี่ปีเสียชีวิตเนี่ย
ผลการตรวจสอบนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะก็ทราบผล ดี เอ็น เอ นะคะที่ได้ส่งตรวจไปยังนิติเวชวิทยาค่ะ
ผลดีเอ็นเอนะคะพบว่ามีดีเอ็นเอตรงกับผู้ต้องสงสัยหนึ่งคน
ค่ะก็คือนายสุพรชัยหนูน้อยอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
ซึ่งจากการสอบถามแล้วก็พูดคุยกับทางทีมข่าวนะคะ ท่านก็ได้บอกค่ะว่าบุคคลคนนี้นะคะ มีอาชีพรับจ้างทั่วไป
แล้วก็ได้มาอาศัยอยู่ภายในบ้านของญาตินะคะซึ่งเป็นพื้นที่ในอำเภอบ้านโพ
แล้วก็มีระยะทางจากบ้านที่พักอาศัยนะคะอยู่ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุ
หรือว่าบ้านของเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะคะในรัศมี หนึ่งกิโลเมตรค่ะจากบ้านหลังเกิดเหตุ
ซึ่ง เมื่อทราบผล ดี เอ็น เอ แล้วนะคะทางตำรวจเนี่ยค่ะก็ได้นำกำลังนะคะเข้าไปจับกุมภายในบ้านเลย
พอผล ดี เอ็น เอ ออกมาช่วงประมาณตีสองนะคะของเมื่อคืนนี้ค่ะทางตำรวจก็ได้นำกำลังเข้าไป
ซึ่งระหว่างที่นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มนะคะก็ได้มีการตรวจสอบ หลักฐานต่างๆนะคะภายในบ้าน
แล้วก็พบว่าหลักฐานเนี่ยสามารถนำไปเปรียบเทียบกับ ดี เอ็น เอ ซึ่งก็พบว่าตรงกันด้วยค่ะ
ซึ่งก็เป็นหลักฐานเพิ่มเติมที่ตรวจในระหว่างจับกลุ่มด้วยเช่นกันค่ะ
ทีนี้ในระหว่างที่จับกุมนะคะทางตำรวจก็ได้บอกค่ะว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้ให้การรับสารภาพนะคะว่าได้ลงมือกระทำชำเราเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีจริงค่ะ
พร้อมกับบอกนะคะว่าก่อนเกิดเหตุนั้น เคยมีโอกาสพูดคุยกับเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีคนนี้ ในระแวกพื้นที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
ครับคุณระวิการครับผู้ต้องหามีการบอกไหมครับว่าเขาไปเจอเด็กผู้หญิงคนนี้ตรงไหนแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขาอาศัยอยู่ใกล้เคียงกับบ้านของผู้ตายใกล้มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็คือจากที่สอบถามตำรวจนะคะตำรวจก็บอกค่ะว่าเขาอยู่ใน ระแวกพื้นที่รัศมีประมาณหนึ่งกิโลเมตรอะค่ะ
แล้ว ก็บอกด้วยนะคะว่ามีโอกาสพูดคุยกับน้องบริเวณของร้านค้านะคะที่ขายของในพื้นที่ใกล้กับบ้านน้องค่ะอื ม
ซึ่งทีมข่าวเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ได้ไปสำรวจแล้วนะคะพบว่าร้านค้าก็มีหลายจุดมากเลยทีเดียว
แต่ว่าซึ่งอาจจะเป็นที่ที่ มีคนเยอะแล้วก็มีประชาชนอยู่นะอาจจะทำให้คนไม่ได้สงสัยว่า บุคคลต้องสงสัยคนนี้ค่ะ
มีการพูดคุยกับน้องในลักษณะไหนค่ะ
แต่ว่าเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนหรือว่ามีความสัมพันธ์เป็นแฟนกันเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนใช่ไหมครับ
แค่เคยคุยกันที่ร้านค้าเท่านั้นเองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะไม่ยืนยันว่าเป็นไม่ยืนยันว่ามีความสัมพันธ์กันค่ะแต่ว่าเคยมีโอกาสได้คุยกัน ครับ
สำหรับข้อมูลของคนร้ายที่บอกว่าเคยมีประวัติโชคโชนเคยก่อเหตุมาก่อนในพื้นที่ของขอนแก่นด้วยตรงนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะล่าสุดนะคะข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็ ทางตำรวจก็ระบุเช่นกันนะคะว่าพบว่าเคยก่อเหตุมาแล้วนะคะในเรื่องของการทำร้ายร่างกายแล้วก็ข่มขืนที่จังหวัดขอนแก่น
อย่างที่ได้รายงานไปค่ะแต่ว่า ความชัดเจนในเรื่อง จำนวนบุคคลที่ได้รับผลกระทบ
สรุปแล้วตอนนี้ผู้ต้องหามีเพียงหนึ่งคนใช่ไหมครับ
เพราะว่าก่อนอันนี้มีการเฝ้าระวังถึงสามสิบคน

ว่าเขาก่อเหตุมากกว่าหนึ่งคนหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ก็ยืนยันว่าเป็นบุคคลนี้คนเดียวนะคะ
แล้วก็ยังไม่มีการขยายผลเพิ่มเติมแต่อย่างใดค่ะ

ค่ะ ขอบคุณคุณระวีการค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งก็ต้องรอในช่วงเวลาประมาณสิบห้านาฬิกานี้ค่ะ
เพื่อให้ทางตำรวจยืนยันถึงคดีนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณระวีการแก้ววิจิตรนะคะ
ก็วันนี้บ่ายสามโมงนี่แหละที่จะมีการคุมตัวไป

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบกัน
แต่คาดว่าชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่

เป็นคดีที่โอ้โหหลายคนก็สะเทือนใจนะครับ